นับตั้งแต่ซีเกมส์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสมัยนั้นยังใช้ชื่อว่ากีฬาแหลมทอง ก่อนเปลี่ยนเป็นซีเกมในครั้งที่ เก้า เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
ทัพนักกีฬาไทยครองความยิ่งใหญ่ด้วยตำแหน่งเจ้าเหรียญทองซีเกมสูงสุด สิบสาม สมัย จากทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้ง
ซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่จะถึงนี้ ฟิลิปปินส์เจ้าภาพบรรจุการแข่งขันถึง ห้าร้อยสามสิบ เหรียญทอง จาก ห้าสิบหก ชนิดกีฬา มากกว่าซีเกมทุกครั้งที่ผ่านมา
แม้จำนวนเหรียญทองจะเพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าโอกาสของไทยในการคว้าเจ้าเหรียญทองสมัยที่ สิบสี่ จะเพิ่มขึ้นไปด้วย
ทั้งนี้ไทยไม่ส่งแข่ง สี่ ชนิดกีฬาคือ อานิส ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติฟิลิปปินส์ที่ชิงกันถึง ยี่สิบ เหรียญทอง รวมถึงวิ่งผ่านอุปสรรคที่ชิง หก เหรียญทอง ขี่ม้าโปโลที่ชิง สอง เหรียญทอง และฮอกกี้ใต้น้ำที่เป็นกีฬาสาธิต
ขณะที่ยกน้ำหนักยังรอคำตอบจากสหพันธ์นานาชาติว่าจะอนุญาตให้ไทยพ้นโทษแบนข้อหาตรวจพบสารต้องห้ามในนักกีฬากลับมาแข่งในระดับนานาชาติได้หรือไม่ แต่หากลงแข่งซีเกมส์ได้ก็อาจมีลุ้นไม่มากนัก เนื่องจากสมาคมเตรียมส่งนักกีฬาเยาวชนทั้ง เจ็ด คน
จากการประเมินความหวังของทั้ง ห้าสิบ สมาคมกีฬาไทยในงาน Meet the Press ซีเกม ซึ่งจัดโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยทั้ง เจ็ด ครั้ง โดยไม่นับรวมยกน้ำหนัก ตั้งเป้ารวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง
แต่เมื่อเทียบกับการประเมินของฟิลิปปินส์เจ้าภาพแล้ว โอกาสที่ไทยจะลุ้นกลับมาเป็นเจ้าเหรียญทองอีกครั้งในรอบ สี่ ปีอาจจะลำบาก
เนื่องจากฟิลิปปินส์ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยความมั่นใจสูงถึง สองร้อยยี่สิบ เหรียญทองเป็นอย่างน้อย ซึ่งมากกว่าเป้าหมายของไทยเกือบ สอง เท่า
ด้านเวียดนามหวังแค่ติดอันดับหนึ่งในสามบนตารางเหรียญโดยตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เหรียญทอง ส่วนอินโดนีเซียก็ตั้งความหวังไว้เพียง สี่สิบห้า เหรียญทอง หรือมากกว่า สามสิบแปด เหรียญทองที่เคยได้ในซีเกมครั้งก่อน
ขณะที่มาเลเซียเจ้าภาพและเจ้าเหรียญทองครั้งที่แล้วออกตัวว่าคงไม่สามารถรักษาผลงานที่เคยคว้าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญทองเอาไว้ได้
ซึ่งนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้านักกีฬาไทยยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะครองเจ้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมส์หนนี้

การลุ้นคว้าเจ้าเหรียญทองกีฬาสากลที่มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์
เช่น มวยสากล เทควันโด กอล์ฟ เทนนิส
รวมถึงกีฬาความหวังสูงสุดของคนไทยอย่างฟุตบอลและวอลเล็บอล
ถึงว่าเป็นเรื่องยากก็จริง

ใช่ต้องแบบเตรียมตะโกนกันเลยสุดเสียงไทยแลนด์ไทยแลนด์กันเยอะนะคะ
เพราะว่า สามสิบ พฤศจิกายนนี้ก็จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว ครับ